เป็นเรื่องราวที่หลายคนก็ตามกันต่อ
สำหรับกรณีน็อตกราบรถหรือว่าน็อตอาคณัตอริยฤทธิวิกุล
ตอนนี้เป็นพระบวชอยู่ที่วัดของท่านวรวัชรเมธี
แต่ว่าตอนนี้มีการออกหมายจับนะคะสำหรับน็อตกราบรถนะคะ

ทำให้เปลี่ยนชีวิตของคนหลายคนนะคะ
กลายเป็นผู้โด่งดังในโลกโซเชียลทางด้านลบ
โดยเฉพาะนายอัคนัทอริยฤทธิวิกุลเจ้าของฉายาน็อตกราบรถ
แม้ว่าขณะนี้จะบวชเป็นพระอยู่ที่จังหวัดเชียงราย
โดยมีพระมหาวุฒิชัยวชิระเมธี
หรือท่านววชิระเมธีเป็นผู้บวชให้
แต่ว่าล่าสุดค่ะทางตำรวจนครบานยานาวา
ได้ออกหมายจับพระน็อตในข้อหาทำร้ายร่างกายนายเกียรติศักดิ์หรือว่าบอย
หนุ่มขับรถจักรยานยนต์ที่เฉียวชนรถมินิคูเปอร์

หลังไม่มาพบตำรวจเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกค่ะ
ทางพระน็อตอัคคณัฐนะคะซึ่งเป็นพระภิกษุอยู่ในขณะนี้
กล่าวว่าไม่ทราบเรื่องที่ถูกออกหมายเรียกและหมายจับ
และได้ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดทุกวัน
โดยก็ได้แผ่เมตตาให้กับคู่กรณีทุกวันด้วยเช่นกัน

แต่ว่าถ้าตำรวจจะมาจับที่วัดก็ไม่คิดจะหนีไปไหนนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งกรณีคล้ายกันคุณผู้ชมคงยังจำกันได้
ดีเจเก่งที่มี ฉายาเก่งเกียร์อาหรือว่าเกียร์ถอยนี่แหละ อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นชีวิตพลิกผันจาก อารมณ์ร้อนนี้นะคะ ค่ะ
เรียนราคาแพงเช่นเดียวกันค่ะสำหรับความใจร้อนบนท้องถนน
นายภัทรศักดิ์เทียมประเสริฐหรือเจ้าของฉายาที่ชาวเน็ตตั้งให้ว่า
ดีเจเก่งเกียร์ถอยอดีตนักจัดรายการวิทยุที่ถอยรถชน
ตอนนี้เนี่ยคดีอยู่ระหว่างอุทธรณ์นะคะหลังศาลลงโทษจำคุกสามเดือนสิบห้าวัน
ทำให้ตัวเขาถูกเลิกจ้างไม่มีงานทำ
ถูกยึดรถค่ะพร้อมกับเพิกถอนใบขับขี่
แล้วก็แยกทางกับภรรยาด้วยนะคะ
ต้องอาศัยทำงานช่วยพระยกศพที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ล่าสุดนะคะดีเจเก่งก็มีความเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียล
เขาโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวค่ะ
เขาได้ไปทำหน้าที่พิธีกรภายในงานอีเวนต์งานหนึ่ง

ออกเดินทางทำงานวันแรกในรอบหลายเดือนขอบคุณพระขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
ขอบคุณที่เมตตาเรียกใช้งานครับ
สาธุสาธุสาธุขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ

ซึ่งภาพนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ยก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจเยอะเลยค่ะ
ก็ดีใจที่ดีเจเก่งได้ทำงานแรกในรอบเจ็ดเดือนที่ผ่านมา
แล้วก็ขอบคุณเจ้าของบริษัทที่จ้างดีเจเก่ง
เพื่อให้โอกาสคนกลับตัวได้มีที่ยืนในสังคมต่อไปนะคะ